เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรื่องของการเมืองก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
คือเมื่อวานมีความคืบหน้าออกมาแล้วล่ะฮะหลังจากที่ทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์ โอชา ค่ะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการพิจารณาเรื่องของวาระแปดปีนะครับ
ทีนี้หลายคนจับจ้องมองไปที่พลเอกประวิตรรองนายกในฐานะที่ต้องขึ้นมาขึ้นมานั่งแท่นตรงนี้ฮะ
รักษาการนายกรัฐมนตรีหลายคนถามเอ๊ะ ท่านทำไหวไหม ค่ะ
หลายคนก็ถามระยะเวลาในการรักษาการอีกนานไหม
ฟังการวิเคราะห์นะฮะจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อวาน
สิ่งที่จะต้องจับตาให้เป็นประเด็นจากนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
หนึ่ง คนที่รักษาการ นายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะครับว่า
พลเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่ก่อนที่จะชัดเจนและตกผลึกได้
ฟังจากรองวิศนุแล้วเนี่ย ก็ใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำ
เพราะว่า รองวิศนุบอกว่าสมมุติว่าพลเอกประวิตรไม่รับ
รองถัดมาไม่รับรองถัดมาก็ไม่รับรองทั้งห้าหกคนไม่รับหมด
แล้วก็จะทำยังไงเอ้าคอรมอก็ต้องเลือก คนจากรัฐมนตรี
ที่เป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมารักษาการแทนสิ
เอาแล้วถ้าคอรมอเห็นพร้องต้องกันว่า คนที่จะมารักษาการแทนนายกเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอ้า ก็พลเอกประยุทธ์สิ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
ปมแปดปีของนายกนี่ นี่ คนก็โอ้โหคนก็ร้องเฮ้ยร้องไห้
มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าอย่างนั้นมันก็จะเป็นตลกร้ายทางการเมือง
แต่ว่ามาถึงตอนนี้ชัดเจนแล้ว ว่าพลเอกประวิตรรับ ที่จะ
นั่งรักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ชัดเจนแล้วครับ
เรื่องที่สอง มีคำถามว่าผล วินิจฉัย จะออกมาเมื่อไหร่
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไง คำตอบก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ย
ศาลจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือน ผลที่จะออกมา มันจะเป็นยังไง
มีเป็นสองแนวแนวที่หนึ่ง ถ้าวินิจฉัย ออกมาว่าไม่พ้น
หมายถึงว่าศาลรัฐธรรมนูญเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าความเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์

วันที่ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด แต่จะมานับจากหกศูนย์หรือหกสอง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเป็นอย่างนั้น พลเอกประยุทธ์
ยุติปฏิบัติหน้าที่อยู่เดือนหนึ่งหรือพอสารออกมาเป็นอย่างนี้
ก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตามเดิมครับ หรือ ถ้าผลวินิจฉัยออกมาว่าพ้น
แต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ พ้น
ก็ต้องกลับมารักษาการนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมนะครับ
ฟังดีดีนะ ถึงจะวินิจฉัยว่า นับจากปี ห้าเจ็ด
แล้วพ้นตำแหน่งไปแล้วแต่ว่าเอ้า รัฐบาลต้องมีคนรักษาการนี่
ถ้าสารไม่สั่ง ให้หยุด ให้รักษาไม่สั่งเรื่องรักษาการ
พลเอกประยุทธ์ก็มานั่งรักษาการได้ คอรมอคณะรัฐมนตรีที่เป็นอยู่
ก็รักษาการได้จนกว่า รัฐสภาจะสรรหา นายกคนใหม่
นี่เส้นทางจะเป็นอย่างนี้ แต่ประเด็นนี้เนี่ย
มันมีความเห็นแย้ง จากนักกฎหมายมหาชน อย่างดรเจษฎาโทนวนิก

กลับมารักษาการไม่ได้แล้ว เพราะว่าขาดคุณสมบัติไปแล้ว
นักวิชาการที่คุยกับผมหลายคนก็เห็นด้วยกับดรเจต
หรือแม้กระทั่งประเด็นที่ว่าความเป็นนายกรักษาการทำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็ต้องฟังความจากรองวิษณุ
รองวิษณุเนี่ยบอกว่าทำได้หมด ทำได้ถึงกระทั่งว่า ยุบสภาก็ได้นะ
นายกรักษาการเนี่ย แต่ว่าควรทำหรือไม่ควรทำเท่านั้นแหละ
ประเด็นนี้ก็ถูกโต้แย้งจากนักวิชาการ
บางคนว่ามันทำไม่ได้ ยุบสภาไม่ได้
เพราะอำนาจการยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัว ของนายกรัฐมนตรี
ถ้าภาษาวัยรุ่นก็บอกอย่าหาทำนี่คือสิ่งที่ควรจะรู้
ถัดมา แล้วถามว่าตั้งแต่เช้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวยังไง
ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
พลเอกประยุทธ์นั่น มีวาระที่จะเป็นประธานประชุมสภากลาโหม
แต่ก็ได้ยินมาว่าจะนั่งประชุมอยู่ที่บ้าน
ประชุมทางออนลงออนไลน์นี่แหละ ไม่ไปทำงาน
ผลเอกประวิตร ก็จะนั่งทำงานรักษาการนายกอยู่ที่ บ้านป่ารอยต่อ
บ้านป่ารอยต่อ แล้วถึงจะเข้าไปทำงาน
ก็มีข้อมูลที่ว่า ในช่วงรักษาการนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์จะนั่งทำงานอยู่ห้องเดิมที่ทำงานเดิม
คือที่ตึกบัญชาการ ไม่ไปนั่งในตึกไทยคู่ฟ้า
ห้องนายกรัฐมนตรี ก็จะนั่งไปอย่างนี้แหละ
ไม่เปลี่ยนที่ทำงานไม่เปลี่ยนโต๊ะไม่เปลี่ยนห้องทำงาน
ตัดภาพมาที่ความคิดเห็นของฝ่ายค้าน
ที่สรุปได้ก็คือว่าความเห็น เอาหลักๆรังสิมันต์โรม
รังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกลให้ความเห็นว่า
ไม่คิดว่าพลเอกประวิทย์จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์
เพราะทั้งสองคนมีบทบาทสำคัญในการทำให้ประเทศเป็นเช่นนี้
ประเทศไทยไม่ควรจะมีตัวเลือกแค่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ประเทศไทยไม่น่าจะหมดหวังอย่างนี้
หัวหน้าพักเก้าไกลพิธาลิ้มเจริญรัฐ
นักข่าวถามว่าคำสั่งสารที่ออกมาอย่างนี้
จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ได้หรือไม่

เพราะจากพลเอกประยุทธ์เป็นพลเอกประวิตร

ถามไปที่ภาคธุรกิจเอกชน

มีเสียงจากคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญส่งผลให้บรรยากาศ ลดความตึงเครียดลง
ทุกฝ่ายจะได้ตั้งหลัก รอคำวินิจฉัยตามกระบวนการ
อันนี้ก็เรียกว่าเกิดภาวะโล่งอก โล่งอกไปได้ชั่วคราว
แต่ถ้าไปดูความเคลื่อนไหว ของกลุ่มผู้ชุมนุม ก็ยังมีประเด็นเหล่านี้อยู่นะครับ
ลูกแม่โดมบี้ถอนรากเผด็จการ มีหัวข่าวว่ากลุ่มราษฎรประกาศลั่นไม่เอาทั้งตู่ทั้งป้อม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย สถานการณ์การชุมนุม ก็คลี่คลายลงไปแล้ว
ผมเคยบอกว่าการทำม็อบ หรือการมาชุมนุม
ให้คนมากันเยอะเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกครับ
มันมีปัจจัยเยอะ มีท่อน้ำเลี้ยงไหม มีค่ารถ มีค่าอาหาร
ให้คนมานั่งมากินมาอยู่กันเนี่ยมีไหม
ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้ ก็ไปไปมามาได้ชั่วคราว

การทำม็อบหรือการเอาคนมาชุมนุมหนีไม่พ้นเรื่องแบบนี้
ปิดท้ายที่จะขีดเส้นใต้บันทึกไว้ก็คือมติของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ที่ลงมติกันห้าต่อสี่เมื่อวาน
ท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับดูในจอก็จะเห็นว่าคนที่
มีมติให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ห้าคน
มีอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์มีนายทวีเกียรติมีนักกนิต
มีนายจิระนิติหวานนท์มีนายวิรุณแสงเทียนและมีนายนพดลเทพพิทักษ์
ส่วนเสียงข้างน้อยสี่คน ที่เห็นว่าไม่ควรหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็คือเขาคงเห็นว่าไม่ผิด แล้วเขาคงคิดว่า
อาจจะไม่ต้องนับจากปีห้าเจ็ดก็มีคุณวรวิทย์กังสสิเทียม
คนนี้เป็นประธานนะครับ นายปัญญาอุชชาชนนายอุดมสิทธิวิรัชธรรม
และนายบรรจงศักดิ์วงปราด ชนะกันสิวเสียดฉิวเฉียดเสียงเดียวแบบนี้
แล้วตัวประธานก็ไปลงมติ อย่างนี้ไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
แฟนคลับคนที่เอาใจช่วยบิ๊กตู่เขาก็แอบหวังสิครับ
หวังแอบฝันว่าผลการวินิจฉัย จะออกมาเป็นบวก
ก็ขอแค่หนึ่งเสียง จากฝั่งห้าคนมาอยู่กับฝั่งสี่คน
ก็ชนะแล้ว ขอแค่หนึ่งเสียง ที่มีความเห็นว่า
ความเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตามรัฐธรรมนูญ
จะเป็นตอนปีหกศูนย์หรือนับจากหกศูนย์หรือนับจากหกสอง
ก็ชนะแล้ว อันนี้แหละเขาถึงลุ้นว่า สุดท้าย
นี่เป็นการคาดการณ์หลายมุมครับและนี่คือขีดเส้นใต้ของ เที่ยงวันนี้ครับ